คุณผู้ชมคะคนในวงการบันเทิงบ้านเรา
ไม่ว่าจะเป็นทีมผู้กำกับแล้วก็นักแสดงจากวิกพระรามสี่
เขามารวมตัวกันนะคะเพื่อบันทึกเทปพิเศษ
บทเพลงเพื่อพ่อน้อมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวสร้างสรรค์สิ่งดีๆเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาท
มหาภูมิพลอดุลยเดชสำหรับทีมผู้จัดละครมากฝีมือ ไก่วรายุทธหน่องอรุโนชา ปาแจ๋วยุทธนา และอีกมากมาย
พร้อมด้วยเหล่านักแสดงชื่อดังไม่ว่าจะเป็นณเดชน์คูกิมิยะ
ยาย่าอุรัสยา จอยริลณี เกรทวรินทร รวมแล้วกว่าร้อยชีวิต
ที่มาร่วมบันทึกเทปพิเศษบทเพลงเพื่อน้อมถวายความอาลัย

เนื่องในการพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวาน
ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความทราบซึ้ง
โดยหัวเรือใหญ่ของงานอย่างไก่วรายุทธเผยว่า
บทเพลงแต่ละเพลงที่เลือกสรรมานั้น
มีเนื้อหาที่มีความหมายลึกซึ้ง

จะได้ถวายความอาลัยแด่พระองค์
ทั้งยังขอบคุณทุกคนที่มารวมตัว
เพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าในครั้งนี้ด้วยค่ะ
บทเพลงที่เลือกมาในแต่ละบทเพลง
เป็นบทเพลงที่มีความหมายทุกเพลง
คือฟังแล้วร้องแล้ว
ทุกคนบอกว่ามันไปกับเพลงได้ทันที
โดยที่ทุกคนไม่ต้องอะไรเกิดขึ้น

นักแสดงที่ร้องเพลงออกมา

แต่พอสิ่งทุกอย่างออกมาแล้ว

เราได้ทำอะไรเพื่อพระองค์ท่าน

ตาม คำสอนของพระองค์ท่านได้

ด้านพระนางคู่ขวัญณเดชน์และยาย่าเผยว่าปลาบปลื้มที่ได้มีโอกาสทำเพื่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยทั้งคู่เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้
จะเป็นกำลังใจให้กับประชาชนชาวไทยทุกคน

ก็เป็นสิ่งที่ที่เราก็อยากจะแสดงออกนะครับ

ทุกอย่างที่พระองค์ท่านทำให้เรา
มันเป็นอะไรที่น่าชื่นชมมาก

ที่ได้เกิดในราชการที่เก้าค่ะ

ให้กำลังใจคนไทยทุกคนด้วยค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งการแสดงออกของเหล่าดา
ราผู้กำกับมากฝีมือหลายๆคนที่มารวมตัวกันในการบันทึกเทปพิเศษเทปนี้เพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้านะคะเพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง ถูก ต้อง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิงกด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการ ดีๆ อีกต่อไป แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป